ท่านผู้ชมครับมีญาติของหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่อุบลรัชธานี
เขาก็มีโครงมีคลิปบอกว่าผู้หญิงคนนี้ถูกปอบเข้า
หมอดูก็แล้วร่างทรงก็แล้วพระทรงก็แล้ว
ไม่หายสักทีอยากให้หมอปลามาช่วยเหลือเกิน
หมอปลาไปช่วยแล้วนะครับได้ความว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวติดตามกันนะฮะ
แต่ว่าดูคลิปของผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับ
พระบอกยอมไหมสุดท้ายยอม
ยอมเพราะอะไร แม่ พระนี่ก็เนอะ ค่ะ
ครับญาติญาติเขาก็เอาคลิปนี้ มาขอให้หมอปลาช่วยด้วยนะ
คือหมอปลาก็เลยไปครับที่
หมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลนาข่ายอำเภอตานสุบลรัชธานีนะครับ
บ้านของผู้หญิงคนนี้คือไปถึงอาการก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่
มีเหม่อลอยนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ย หมอปลาก็เลยไปดูให้นะครับ
ก็มี เจ้าของ แฟรนชายหมูปิ้งนมสด ก็คือเสียเปียเนี่ยไปด้วย
เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับตอนที่หมอปลาไปถึงก็ทำพิธงทำพิธี
นี่ฮะหมอปลาก็ชวนว่าไปอยู่เพชรบุรีไหมบ้านหมอปลา

ดูแล้วไม่มีหรอกครับผีปงผีปอบอะไรนะฮะ
เป็นลักษณะของความเครียดมากกว่ากินยานอนหลับเยอะด้วย
แต่ถ้าปล่อยให้อยู่ที่บ้านเนี่ยจะอันตราย
เลยอยากพาไปรักษาดีกว่า
เราเข้าหาหมอตั้งแต่ทีแรกอะมันจบไปนานแล้วแต่พอเป็นปั๊บแล้วเป็นเรื้อรังก็ไปเชื่อเรื่องความเชื่อผิดผิดแล้วก็มาทำพิธีกรรมแล้วทีนี้มันก็ฝังใจตัวของคนป่วยอะว่าโดนของโดนผีเชื้อแล้วแต่ความเชื่อของคนแต่ละภูมิภาค
แต่ความจริงผีเหล่านั้นมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เพราะถ้ามาทำได้ผีทั้งประเทศมันโกรธผมมากแล้ว

เริ่มแรกเขาก็คิดแล้วก็เครียด แล้วพอไปหาหมอทำเขาก็บอกว่าจิตอ่อนแล้วก็มีอะไรมาทำ

เครียดเรื่องพ่อกินเหล้าเขาไม่ชอบคนกินเหล้า
เครียดทุกเรื่องตอนนั้นหนูก็เป็นนักเรียนทะเลทลายเขาก็คิดด้วย
ส่วนมากเขาก็จะเกรงเครียดแล้วก็ชักกระตุก
แล้วพอวันนั้นเขาไปตามพ่อที่บ้านป้าแต่พ่อกินเหล้าเขาไม่มา
เขาก็ถือเชือกวิ่งขึ้นไปเลย

เวลาแกเครียดแกเป็นอย่างนี้ สิ่งที่อันตรายอยู่ใกล้แกไม่ได้เลย
สุดท้ายไม่มีสัมผัสพิเศษอะไรนะฮะบ้านหลังนี้
สางผีปอบอะไรไม่มีเลย

โอ้โหแล้วคุณพี่แกกินยานอนหลับวันละสี่ห้า

หมอปลาก็เลยฝากบอกฝากเตือนชาวบ้านนะครับ
เวลามีอาการเครียดหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับใคร

หรือว่าพระที่แบบไม่ใช่เป็นพระที่
จะอยู่ในเชิงของศิลป์ของธรรมจริง
หนำซ้ำเจอบางคนไปหลอกเงินเสียเงินเสียทองก็มีนะครับ
คืออาการของคนที่ทานยานอนหลับเยอะ

ถ้าทานมากมือไม้มันก็จะสั่นไง
แล้วก็คือเหมือนว่าอาการวิตกกังวล
และอาการเอาเรื่องของพวกบรรดาหมอร่างทรงหมอผีมาเก็บไว้อยู่ในใจ
ก็เกิดทำให้ตัวเองคิดระแวงแต่ก็บอกว่าเรื่องราวพวกเนี้ย
อย่างว่านะไม่มีที่พึ่งไม่มีที่พึ่ง
แต่ผมบอกแล้วว่าร่างทรงหมอดูมันก็ไม่ใช่ที่พึ่ง
แต่พวกร่างทรงหมอดูหมอธรรมมันพึ่งเรา
เอาตังค์จากพวกเราอย่าคิดว่าพวกเขาเป็นที่พึ่งเรานะ
พวกมันต้องมาพึ่งคนป่วยอย่างเราเพราะคนป่วยเราต้องหาตังค์ให้พวกมัน
ก็เบื้องต้นก็จะให้เขาไปรักษาที่บ้านหมอปลา
แล้วก็จะออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรให้เขา
เพราะว่าเราก็เห็นความลำบากเขา ดูเขาไปไหนไม่ได้
อะไรที่เสียช่วยได้เสียก็จะช่วย
ผมก็ช่วยในในสิ่งที่พอจะช่วยได้

ใช่ค่ะหมอปลาบอกว่าไหนไปอุบลราชธานีก็ไปบ้านอีกหลังหนึ่งก็แล้วกัน
เพราะมันมีเรื่องราวของปอบที่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเป็นปอบจากลาวมาเข้าร่างเด็กอายุแค่สิบสี่
เนี่ยค่ะหมอปลาก็เลยไปไปบ้านอีกหลังนึงเลย
ที่บ้านสร้างหอมนะคะที่อำเภอบุญธริกอุบลราชธานีนี่แหละ

คือน้องบางทีจะมีอาการกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดไงคะ
พ่อแม่เนี่ยก็เลยพาหมอปลาเข้าไปดูสภาพความเป็นอยู่
หมอปลาบอกว่าความเป็นอยู่น่าสงสารมากนะ

เครื่องใช้ไฟฟ้ามีแค่หม้อหุงข้าวกับทีวีเก่า
ที่นำเครื่องบายสีที่มีความเชื่อว่าเป็นผีบรรพบุรุษมาบูชาค่ะ
หมอปลาบอกว่าตรงนั้นน่ะสัมผัสอะไรไม่ได้นะ
ก็แต่จะคลายความกังวลให้ครอบครัวก็แล้วกัน

เพื่อครอบครัวนี้จะได้สบายใจว่าตกลงแล้วมีผีปอบหรือไม่มีผีปอบอย่างไร

ทำจากอิดบล็อกหลังคาเป็นสังกษีประตูห้องน้ำไม่มีนะคะ

หมอปลาดูบ้านโดยรอบดูบรรยากาศรอบแล้ว
ดูอาการน้องลีเลยก็แล้วกัน
น้องลีวัยสิบสี่คนนี้หมอปลาเอามือไปแตะที่หลัง
หมอปลาบอกว่าน้องลีไม่ได้โดนผีสิงหรอก
แต่มีผีเชื้อราที่อยู่บนหิ้ง
ไม่ใช่ผีปอบเชื้ออะไร
สำรวจบ้านเสร็จหมอปลาบอกว่า
งั้นเดี๋ยวขอเอาหิ้งผีเชื้อออกมาจุดไฟเผาให้ก็แล้วกัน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

ช่วยเหลือครอบครัวนี้นะเพราะว่าครอบครัวนี้มีความเป็นอยู่ที่ลำบากเนี่ยค่ะ

แล้วก็ต่อเติมบ้านให้เดี๋ยวจะทำหน้าต่างซ่อมหลังคาบ้าน

ลงทุนให้ขายให้ตั้งตัวได้
ก็คือมีอาชีพทำงาน มีเตาแก๊สมีชุดขายมีหมูปิ้งให้พร้อมขายมีกำไร มีเตาแก๊ส
อย่างน้อยต้องมีกำไรหนึ่งหมื่นบาทเบื้องต้นมันเลวร้ายไปอะนะ
ผมก็ผมจะ เอ่อผมจะดูแลในส่วนที่มันขาดขาดไป
แล้วก็อย่างเช่นก็เนี่ยอย่างประตูห้องน้ำหรือว่าพวกหลังคาประตู
ไปให้ความช่วยเหลือก็ดีนะคะจะได้สร้างอาชีพแล้วก็ความเป็นอยู่จะได้ดีขึ้น
กับแม่ของน้องลีบอกว่าคือก่อนหน้านี้เขาเชื่อจริงว่าน้องลีถูกผีเข้าสิง
เป็นผีปอบเชื้อหรือผีเชื้อค่ะแต่พอหมอปลาไปดูให้
บอกไม่ได้โดนผีสิงก็เชื่อเชื่อตามที่หมอปลาบอก
คือดูอาการของน้องเนี่ยค่ะคือพ่อแม่บอกว่าก็ดูเหมือนผีสิงอะ
ครับแต่หมอปลาบอกว่าไม่ใช่ควรพาไปหาหมอนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาน้องไปหาหมอแล้วค่ะ
มาแล้วผมก็ไม่เชื่อครับ เชื่อว่าเชื่อว่ามีผี แล้วเมื่อก่อนเชื่อว่ายังไงครับ
ผีอะไรอะคะ ผีเชื่อครับ สิงน้องครับ สิงน้องอย่างนี้เหรอ
ทำไมถึงเชื่ออย่างนั้นเมื่อก่อน เพราะพ่อไม่รู้อะไรครับ ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องไปดูหมอมาไปดูดูหมอมาเขาก็ว่าว่าอย่างนั้น
ผมก็พูดไปอย่างนี้ครับ สบายใจครับ สบายใจไหมครับเนี่ย
ผีชงผีเชื้อไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วครับ วันนี้ดีใจไหม
มีคนมาช่วยเหลือด้วย ดีครับ หลังจากนี้จะทำไงต่อไปครับ
หลังจากนี้ก็เอาจะเอาไป ไปโรงพยาบาลเหมือนเดิมครับ ไปรักษา ไปรักษานะ
ไปพบแพทย์จะดีที่สุดนะคะ นะคะ ถูกต้องที่สุดเลยฮะ